เป็นความคืบหน้าคดีอุ้มฆ่าแล้วก็ฝังอำพลางศพเสียสุชาติที่จังหวัดกะบี
เมื่อวานนี้ผู้ต้องหาคนสำคัญก็คือบังฟิศมามอบตัวแล้วนะครับ
มอบตัวที่ขอนแก่นใช่ค่ะแล้วคุมตัวมาต่อที่สพเหนือคลองจังหวัดกะบี่
ที่เป็นเจ้าของคดีดูภาพล่าสุดวันนี้นะครับ
หลังจากอยู่ที่โรงพักมาหนึ่งคืน นี่คือภาพเช้าวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นายสุริยาเริงสมุทรอายุสามสิบเอ็ดปีหรือว่าบังฟิศ ค่ะ
ที่เสียสุชาติบอกที่บ้านว่าจะไปทวงเงินสามแสนบาทแล้วก็หายไปเลย
สุดท้ายถูกบังฟิศกับพวกเนี่ยเอาไปยิงแล้วก็ฝังอำพลางศพนะครับ
เช้าวันนี้ ตำรวจคุมตัวบังฟิศออกมาจากห้องคุมขังในสภเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับ
แต่ทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจบอกว่าคุมเข้มทั้งคืน
กลัวว่าผู้ต้องหาจะคิดสั้นนะฮะ มีอาการเครียดตลอดทั้งคืน
กระวนกระวายเดินไปเดินมาในห้องคุมตัวทั้งคืนนะครับนอนไม่หลับตลอดทั้งคืนอะ
นี่ฮะ เมื่อวานนี้นะครับมามอบตัวแล้วหลังจากหนีไปหลบซ่อนอยู่ยี่สิบวันนะครับ
หลังจากก่อเหตุเอาไว้ มอบตัวที่ขอนแก่นนะคุมตัวขึ้นเครื่องมาที่กระบี่
เป็นเครื่องบินของตำรวจนะครับแล้วก็คุมขังไว้ที่สพเหนือคลอง
นี่เป็นตอนที่ตำรวจนำตัวบังฟิศออกมานะครับเพราะว่าวันนี้ต้องสอบปากคำเพิ่มเติม
นี่ฮะคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราก็ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่
ช่วงที่พาตัวเดินมาเนี่ยนักข่าวก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวต่าง
บังฟิศบอกสั้นนะฮะบอกขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ใช่ค่ะบังฟิศก็ใช้สิทธิ์ผู้ต้องหาบอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะคะ ครับ
มารับฟังระหว่างการสอบปากคำด้วยอันนี้เป็นสิทธิ์ผู้ต้องหานะ ใช่ค่ะ
ในการที่จะขอทนายความหรือว่าให้คนที่เขาไว้ใจเนี่ย
มาร่วมรับฟังตอนที่เจ้าหน้าที่สอบปากคำด้วย
ดูภาพตอนที่บังฟิศได้เจอกับพ่อนะฮะ
นี่ฮะ นายสุจินเริงสมุทรนะครับ
เข้ามาที่ห้องสอบปากคำผู้ต้องหา
ก็เป็นการ จับมือกันแบบ ลักษณะ

ฉลามกันนะฮะนี่ฮะ
คือบังฟิศท่าทางดูเหมือนกับผ่อนคลายขึ้น
พอได้เจอพ่อนะครับ
ตำรวจก็เปิดโอกาสให้พ่อกับลูกได้คุยกันอยู่แป๊บนึงนะฮะ
แล้วบังฟิศขอน้ำจากตำรวจดื่ม
บอกตลอดทั้งคืนนี่เครียดไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลย
เพื่อไปตรวจสอบเกี่ยวกับหลักฐานต่างในคดี
การสอบปากคำ ตอนที่ถูกจับตัวได้เนี่ย
ที่มามอบตัวเมื่อวานที่ขอนแก่นนะฮะ
คือบังฟิศเนี่ยสารภาพกับชุดจับกลุ่มบอกว่า
สำหรับพวกของบังฟิศนะครับตอนที่ก่อเหตุกับเสียสุชาติ
ชุดหนึ่งเนี่ยคือชุดร่วมกันลงมือฆ่า
ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอีกมุมจอหนึ่งเมื่อสักครู่
นี้คือที่จับได้เมื่อวานมามอบตัวเมื่อวานนะฮะนี่คือการให้ปากคำเบื้องต้นนะครับ
ที่บังฟิศบอกกับชุดสืบสวนสอบสวนนะครับเขาแบ่งออกเป็นสามทีม
ทีมหนึ่งคือทีมที่ลงมือฆ่านะฮะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่ช่วยกันขุดหลุมฝังศพเสียสุชาติ
อีกชุดหนึ่งคือชุดที่ไปเผาทำลายรถ ส่วนตัวบังฟิศ กับอีก สองพี่น้องคือกิบหลี
แล้วก็บังหนีเนี่ยอยู่ร่วมในทุกขบวนการ ของการก่อเหตุค่ะ สามพี่น้องนี่ร่วมกันตลอดนะคะ
ตอนนี้กิบหลีกับบังหนียังไม่มามอบตัว ก็มีบังฟิศที่มามอบตัวนะฮะ ยังจับตัวไม่ได้ด้วย
นี่ครับท่านผู้ชมครับ บางคนเนี่ยที่ถูกออกหมายจับก็มามอบตัวไปก่อนแล้ว
บางคนก็บอกว่าขอมามอบตัว อยากให้ตำรวจกันตัวเป็นพยาน ค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมต้องไปยิงเสียสุชาตินะฮะ
คือบังฟิศเนี่ยเขาบอกว่าเขายิงจริง เขาเนี่ยยิงเสียสุชาติจริง
แต่มันยิงไม่โดน เขาหลับตายิงเขาอ้างแบบนี้นะคะ
อ้างว่าตัวเขานี่กลัวก็เลยปิดตายิง
ทำให้กิบหลีพี่ชายเนี่ยมาแย่งปืนแล้วไปยิงซ้ำแล้วเสียสุชาติ
ก็ถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกับจะภาคเศษนะเนาะอืมอ่า
ประมาณว่าผมยิงแต่ผมยิงไม่โดน ค่ะผมยิงแต่ผมไม่ได้ยิงจนเสียสุชาติตาย
ใช่ แล้วกิบหลีพี่ชายผมนั่นแหละเห็นผมกลัวปิดตายิงก็เลยแย่งปืนไปยิงเอง
นี่ประมาณอย่างนี้นะฮะสิ่งที่เขาบอกนะครับ
ส่วนปมเหตุนะครับที่ต้องลงมือฆ่าแล้วก็อำพลางศพขนาดนี้
บังฟิศอ้างว่า มันไม่ได้มาจากเรื่องที่ ตัวนายบังฟิศเนี่ยเป็นหนี้เสียสุชาติสามแสนนะ
ค่ะ แต่ เคยตกลงกันไว้ตัวบังฟิศกับเสียสุชาติเนี่ย
เคยตกลงกันไว้ว่าขอให้เสียสุชาติช่วยเดินเรื่องกู้เงินให้หน่อยสามแสนบาท
จากสถาบันการเงิน แล้วถ้ากู้มาได้เนี่ย
ตัวบังฟิศจะแบ่งเงินให้กับเสียสุชาติครึ่งหนึ่งก็คือแสนห้า
ทีนี้พอกู้ได้ได้เงินมาสามแสน
ตัวบังฟิศบอกว่ายังไม่ได้ให้เงินแสนห้ากับเสียสุชาติ
ทำให้เสียสุชาติมาทวงเงินหลายครั้ง จนกระทั่งครั้งล่าสุดนี่แหละ
ก็เลยวางแผนฆ่าแล้วก็ขโมยเอาเงินสดจำนวนหนึ่งของเสียสุชาติ
พกติดตัวมาในวันนั้นเนี่ยเอาไปด้วย
ก่อนจะทำลายหลักฐานทุกอย่างแล้วก็พากันหลบหนีไป
วันนี้บังฟิศปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
หลังจากสอบปากคำเสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ
เราก็ได้ถามบังฟิศผู้สื่อข่าวของเรา ว่าเออ
เป็นยังไงรู้สึกสบายใจขึ้นบ้างไหมที่ได้เจอพ่อ
บังฟิศก็ตอบสั้นบอกครับ แล้วก็บอกว่ากินข้าวได้แล้วประมาณอย่างนี้นะฮะ
นี่นะครับตำรวจก็นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมวันนี้
ส่วนพ่อของบังฟิศนะครับก็คือนายสุจินวันนี้คุณสุชาดาไปสอบถามนะครับ
หลังจากได้เจอลูกชายแล้วก็ไปร่วมฟังการสอบปากคำของตำรวจด้วย
นายสุจินบอกว่า พอเห็นแววตาลูกชายตั้งแต่แวบแรกที่เห็นเนี่ย
ก็รู้ทันทีว่าเขาเครียด ก็พูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบ
ตามภาษาพ่อลูกเรื่องกินข้าวหรือยังนอนหลับไหม
ช่วงที่หนีไปเป็นยังไงบ้างอยากให้ลูกเนี่ยได้ผ่อนคลายก่อน
นายสุจินยอมรับว่า ดีใจที่ลูกชายเนี่ยมามอบตัว
แต่ถ้าถามว่ามั่นใจไหมว่าลูกชายไม่ได้เป็นคนยิงเสียสุชาติ
นายสุจินบอกว่าก็ห้าสิบห้าสิบ เพราะว่ายังไม่ได้คุยกับลูกอย่างเต็มที่
ตอนนี้ก็มีลูกอีกสองคนคือกิบหลีกับบังหนีที่ถูกออกหมายจับที่ยังหนีอยู่
ก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยออกมามอบตัวเหมือนกัน
ข้อมูลจากทางตำรวจที่บอกว่าวันเกิดเหตุช่วงเผารถเก๋งเสียสุชาติ
นายสุจินอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วย นายสุจินพ่อของบังฟิศ ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับขอปฏิเสธรายงานข่าว
หรือว่าข้อมูลเรื่องนี้ยืนยันว่าตัวเขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นที่ลูกทำกันไปเนี่ย
รู้ก็คือตอนที่ลูกชายสามคนหนีไปนั่นแหละ
ซึ่งตั้งแต่หนีไปเขาก็ติดต่อลูกชายไม่ได้เหมือนกัน
ทีนี้ค่ะผู้ต้องหาคนอื่นนะคะที่ร่วมกันก่อเหตุนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ควบคุมตัวเอาไว้ที่สภ.อ่าวนาง
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สพอ่าวนางได้มีการสอบปากคำ
แล้วก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บังลิฟต์ค่ะบังลิฟต์เนี่ยรับสารภาพตั้งแต่เมื่อวาน
ลิฟต์บอกว่าผมเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
วันนี้ก็เลยนำตัวบังลิฟต์ไปจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ

นายอาลิฟต์ช่างเรือหนึ่งในผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่าเสียสุชาติ
และเจ้าหน้าที่จำลองเหตุการณ์เห็นไหมคะ
เห็นป้ายที่ติดที่เสื้อของเจ้าหน้าที่ไหมคะ
คือเขียนชื่อผู้ต้องหาเลย
แล้วก็จำลองเหตุการณ์แทนผู้ต้องหาแต่ละคน
ให้บังลิฟต์บอกเลยว่าผู้ต้องหาคนไหนนั่งตรงไหนในรถ

นี่เจ้าหน้าที่นะคะจำลองเหตุการณ์แล้วก็แปะชื่อผู้ต้องหาเอาไว้
นี่ค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะแล้วก็จะขึ้นไปในรถคันนี้นะคะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดที่ขึ้นรถไปด้วยกันเนี่ย
ก็มีกิบหลีพี่ชายของบังฟิศนายสุรชัยเริงสมุทร

บังฟิศนายสุริยาเริงสมุทรนั่งข้างคนขับ
บังหนีนายสุริยันเริงสมุทร น้องชายของบังฟิศนะคะ
นั่งเบาะขวาด้านหลังคนขับ
บังพ่อนายนครินพรมราชนั่งถัดจากบังหนี
ส่วนบังลิฟต์ที่นำตัวไปจำลองเหตุการณ์ด้วยเนี่ย
อยู่เบาะหลังด้านซ้ายสุดนะคะ
สุชาติผู้ตายนั่งเบาะหลังเหมือนกันตามแผนผังนี้เลยค่ะ
สุชาติเหมือนนั่งตรงกลางแล้วก็โดนประกบอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ
บังลิฟต์อธิบายขั้นตอนการลงมือฆ่าเสียสุชาติแบบนี้
ก็นั่งไปในรถด้วยกันนี่นะคะเขาก็จำลองเหตุการณ์
นั่งไปในรถด้วยกัน พอไปถึงที่หมายก็คือสวนยางพาราจุดที่พบศพอะค่ะ ครับ
ไปถึงตรงนั้นเนี่ยจอดรถทุกคนลงจากรถยกเว้นเสียสุชาติยังนั่งอยู่ที่เบาะหลัง
บังฟิศใช้ปืนยิงเสียสุชาตินะคะ ทางบังลิฟบอกว่า บังฟิศเนี่ยใช้ปืนยิงเสียสุชาติจนเสียชีวิตนะ
ลิฟต์บอกแบบนี้นะคะบังลิฟต์บอกว่าก็ผมเนี่ยเป็นคนเก็บปลอกกระสุนปืน
หลังจากนั้นก็เริ่มกระบวนการฝังศพเสียสุชาติเพื่ออำพรางคดี
ตำรวจก็พาบังลิฟต์ไปชี้จุดต่อค่ะ จุดที่รถของเสียสุชาติโดนเผาอะค่ะ
ก็ชี้ให้เห็นว่าบังฟิศใช้ปืนยิงเสียสุชาติตอนที่อยู่ที่ด้านหลังรถน่ะนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงนะคะเป็นการจำลองเหตุการณ์นะคะ
นี่คือบริเวณโรงพักนะคะด้านหน้าโรงพักก็จำลองเหตุการณ์เสมือนจริงเลย
ไม่ได้ไปสถานที่จริงที่สวนยางพารานะเนี่ยค่ะจุดที่ยิง

ไว้ก่อนทีมเผารถของ

ลิฟต์บอกว่า

หลังจากทราบข่าวว่าตำรวจเนี่ยได้ตัวบังฟิศแล้วนะฮะ
มอบตัวที่ขอนแก่นแล้วก็นำขึ้นเครื่องส่งมาที่กระบี่
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับภรรยาของเสียสุชาตินะครับ
น้ำค้างสิงพิลาเธอบอกว่าวันนี้เธอกับครอบครัวตั้งใจมารอดูหน้าบังฟิศ ฆาตกรที่ฆ่าสามีเธอ
อยากจะถามบังฟิศว่า ทำได้ลงคออย่างไรกับคนที่มีบุญคุณกับตัวเองแบบนี้
ส่วนที่บังฟิศอ้างว่าไม่ได้ยิงเสียสุชาติจนเสียชีวิต
เพราะว่าไม่กล้ากลัวปิดตายิงยิงไปสามนัดแต่ไม่โดน
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสามีเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว

ดีใจค่ะแล้วก็ดีใจแล้วอย่างน้อยก็เออก็จับจับจับตัวพ่อมาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะจับได้แล้ว
ดีใจค่ะ ก็อยากจะมาถามมันนั่นแหละว่ามันทำได้ไงเนาะ กับคน
คนหนึ่งที่มีพระคุณกับมันขนาดต้องฆ่ากันแบบโหดขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหม
มันมันวางแผนแบบเออมันเยอะมันมันจริงยิงแกแค่ทีเดียวแกก็ตายแล้วแหละ
จะยิงมันไม่ไม่ถึงขนาดแบบฆ่าโหดขนาดนั้นนะนะเดี๋ยวพี่ลองหลับ
ตายิงมันบ้างดูตาจะโดนไหมไม่ต้องจับมันติดคุกก็ได้อะมามามาแลก
กันเนี่ยเอาใจวัดใจกันมาเลยเอาพี่หลับตายิงมาเนี่ยสามนัดจ่อ
ในรถเนี่ยว่าก็อยากรู้เหมือนกันเพราะพี่ก็ยิงปืนไม่เป็นหรอกอยากรู้
มือนกันว่าจะโดนมันไหมแค่ตัวแบบหน้าหน้าด้านลอยไปอย่างนั้นอะ
ส่วนข้อมูลทางคดีที่บอกว่า พ่อของบังฟิศกิบหลีบังหนีก็อยู่
ในเหตุการณ์ด้วย ในช่วงการเอารถของเสียสุชาติไปไปฝังดินเนี่ย
เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะแต่หากเป็นจริงก็เท่า
กับว่าพ่อของบังฟิศต้องรู้เรื่องทั้งหมดมาตลอดเพราะฉะนั้นอยาก
ให้ตำรวจดำเนินคดีกับพ่อของบังฟิศด้วยนี่ภรรยาเสียสุชาติบอก
นะครับ แล้วก็อยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาอีกสองคน
ที่ยังหนีอยู่คือกิบหลีกับบังหนีให้ได้โดยเร็วจับได้ครบเมื่อ
ไหร่ครอบครัวถึงจะสบายใจแล้วถึงจะทำพิธีชาปนกิจศพเสีย
สุชาติตอนนี้ฝากไว้ที่โรงพยาบาลอยู่ศพเสียสุชาตินำมาสวดอยู่
คืน หากยังจับได้ไม่หมดเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็จะไม่เผาศพ
สามีนะครับ ครอบครัวเสียสุชาติวันนี้ เดินทางไปดูหน้าบัง
ฟิศ วันนี้ก็ต้องผิดหวังกันไปเพราะว่าไม่ได้เจอนะฮะ เนื่องจาก
บังฟิศเนี่ยร้องขอทนายส่วนตัวจากกรุงเทพแล้วขอไปให้การ
ชั้นศาลเท่านั้นก็เลยไม่ได้มาทำแผน

นำช่อดอกกุหลาบไปมอบให้กับตำรวจนะฮะ
เพื่อเป็นการขอบคุณที่สามารถนำตัวบังฟิศ
ผู้ต้องหาคนสำคัญมาดำเนินคดีได้แล้ว
ขอยืนยันว่าส่วนผู้ทำผิดที่เหลือเนี่ยนะฮะ ผู้บัญชาแล้วก็ตำรวจทุกคนเนี่ยจะทุ่มเท
จับกุมมาดำเนินคดีตามกฎหมายและให้ความยุติธรรม ทุกๆคนครับ
คุณผู้ชมคะแต่ก็มีอีกมุมหนึ่งก็คือเพื่อนของบังฟิศนะคะ
เพื่อนของผู้ต้องหาค่ะไปเยี่ยมนะคะแล้วก็ไปตะโกนให้กำลังใจบังฟิศ
แล้วก็บอกเหมือนกับลักษณะที่ว่าเพื่อนทุกคนฝากส่งกำลังใจมาให้

ก็บอกว่าเพื่อนเพื่อนทุกคนเขาฝากความคิดถึงมา
เขาบอกว่าเออขอบคุณครับขอบคุณครับที่มาเยี่ยมแค่นั้นค่ะ
ดูเขาคงตื้นตันนะคะตื้นตันเขาอาจจะมีเหตุผลของเขา
แต่ที่เราเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยคือเขาก็เป็นคนดี
เขานิสัยเขาดีเขาช่วยเหลือทุกคนค่ะ
แต่นิสัยส่วนตัวเรื่องนี้พี่ไม่ทราบ
ทีนี้ค่ะเกิดคำถามว่ากรณีบังฟิศเนี่ยค่ะที่เขารับสารภาพแต่เป็นลักษณะภาคเศษ
เขาอ้างว่าเขาหลับตายิง
ตอนเขาหลับตายิงเนี่ยเสียสุชาติยังไม่เสียชีวิตนะ
แล้วกิบหลีเนี่ยคว้าปืนจากมือเขาเลยยิงซ้ำอีกสามนัดรวมแล้วเป็นหกนัด
แล้วเสียสุชาติเสียชีวิตก็เพราะกิบหลียิง ลักษณะแบบนี้ค่ะ อืม
แล้วเขาก็ขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นเนี่ยค่ะ
มันจะส่งผลต่อรูปคดีหรือไม่อย่างไร

พันตำรวจเอกตานิดรามดิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
บอกว่าตำรวจไม่กังวล ต่อให้ผู้ต้องหาไปพลิกคำให้การในชั้นศาล
ก็ไม่กังวลเพราะตำรวจมีพยานหลักฐานที่มันตรงกันหมดแล้วนะคะ
กลุ่มที่มีส่วนร่วมในการฝังดินที่ได้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้
ก็อาจจะกันไว้เป็นพยานในคดี
แต่ว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ตำรวจเก็บมาได้เป็นร้อยชิ้นนะคะ
ผลการตรวจมันยืนยันได้หมด
มันมัดตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมด
แต่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าผู้ร่วมก่อเหตุมีทั้งหมดกี่คน

ต้องติดตามผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีนะคะก็คือกิบหลีและบังหนีอะค่ะ นอกจากนี้ต้องสอบสวนเพิ่มว่ามีใครเกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกหรือไม่

บังฟิศมีเครือข่ายที่อาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ตรงนี้อาจจะขยายผลเครือข่ายบังฟิศตรงนี้ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาบังฟิศแปดข้อหานะคะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ข้อหานี้หนักนะคะโทษสูงสุดประหารชีวิต
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

ร่วมกันฝังซ่อนเร้นย้ายทำลายศพ
ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธปืนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นร่วมกันเป็นซ่องโจร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะควบคุมตัวบังฟิศไปฝากขังต่อสารนะคะ
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าคดีมีอัตราโทษสูงค่ะ
ทีนี้เหลืออีกสองคนนะคะคนสำคัญนะคะกิบหลีกับบังหนีนะคะ

แล้วบอกว่าพี่ชายเป็นคนยิงด้วย บอกกิบหลียิงใช่
กิบหลีควรจะมอบตัว นี่กิบหลีฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็มาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้น
น้องชายบอกว่าอ้าว คุณนั่นแหละยิง
น้องชายหลับตายิงไม่โดนแล้วพี่ชายมาแย่งปืนผมไปยิงเขาตายเลย
ที่เหลือนี่ก็ร่วมกันอำพรางแล้วก็ฝังอะไรก็ว่ากันไป
นะคะเดี๋ยวตามกันต่อคดีนี้นะคะ